ชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับข่าวร้อนเรื่องนี้
ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเลยเงินในบัญชีไม่พอ

กลัวโดนฟ้องงั้นแสดงความคิดเห็นแบบพอเหมาะพอสมนะคะ

คุณแพรรี่ไพวันกับคุณลีน่าจัง
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ลีน่าจังกระชากวิกของแพรรี่

แม่สวยในชุดแม่คืออลังการ ไม่มีใครสวยนาง
สาวไทยคือชิดซ้ายเพราะแม่สวยกว่าล้านเท่า เออ เออ เออเอาเอารักกันเฉยเลย เออ รักเฉย รักขึ้นเฉย

เราต้องขออนุญาตคุณแพรรี่ที่เอาคลิปนี้มาออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง
แต่คุณแพรรี่ได้โพสต์เอาไว้แล้วแหละว่าไม่ลบคลิปนะ
เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ

พอมันมีภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ

เธอบอกว่าเธอไม่โกรธแต่ไม่ให้อภัย
แล้วโพสต์ข้อความแต่ละประโยคนะ

นี่ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ควรทำตัวต่ำแบบ

นี่ค่ะมีโพสต์ไหนอีกคะ
นี่ค่ะ ไม่ควรมีใครต้องถูกทำให้อับอายหรือกลายเป็นเหยื่อของคอนเทนต์ขยะ
เพียงเพื่อแลกกับยอดวิวเยอะ อืม
คือคุณผู้ชมน่าจะจำได้คือจริงแล้วก่อนหน้านี้
คู่นี้เขาก็มีประเด็นกันแบบ เนอะ ไม่เบื่อไม่เมากันมา ใช่ครับ

ใจกันเมื่อต้นปีนี้เองแต่มันมามีเหตุการณ์นี้อีกไงคะ
แล้วคุณแพรรี่ก็ไลฟ์แบบยาวเลยนะคือฟาดแรงเลย
แล้วก็บอกเลยว่าคือเคยให้อภัยกันไปแล้ว
เคยอดทนที่ถูกด่าแม้จะโดนใช้ถ้อยคำที่บูลลี่
ก็อดทนทนมาตลอดแต่วันนี้คุณแพรรี่บอกว่า
ทนไม่ได้กับการถูกกระชากวิก
นี่ถือเป็นการ หมิ่น ศักดิ์ศรีรู้สึก แย่ มากๆ รับเชิญ นะคะไปออกรายการ คุณ มดดำเป็นรายการช่อง YouTube การดึงหัวดึงวิกคนอื่นคือมารยาทที่ต่ำ ฉะนั้นที่พูดมาคือคุณคือคนที่มีสันที่ต่ำ และควรรู้ตัวเองว่าพฤติกรรมที่ทำคือสิ่งที่ต่ำมันคือการเหยียดมันคือการหมิ่นศักดิ์ศรีสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันคือการหมิ่นศักดิ์ศรี
ตัวตลก คุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันกว่าเราจะทำวิกได้เป็นทรงเราจ้างช่างนะคะ
หนูเสียเงินจ้างช่างแต่งหน้า จ้างช่างแต่งผม

เพราะวิกมันเหมือนกับกับครูของดิฉัน
คือคุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยบอกเลยว่าไม่โกรธแต่ไม่ให้อภัยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปถามทางคุณลีน่าจังนะคะ
คุณลีน่าจังก็เปิดใจกับเราทั้งน้ำตาถึงปมดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ลีน่าจังบอกว่าโอ้โหพอเป็นข่าวเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะไม่สบายใจ
อัดคลิปขอโทษแพรรี่กับรายการที่ไปออกด้วยกันเพื่อโพสต์ในเพจแล้ว
ส่วนตัวรักชื่นชอบคุณแพรรี่รู้สึกเหมือนเป็นลูกสาว
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้รู้สึกไม่ดีหรือไม่ให้เกียรติ
หลังจากนั้นคุณแพรรี่ก็ไม่ได้เห็นแสดงอาการไม่พอใจอะไรนี่
จังหวะที่มันเกิดขึ้นทุกคนก็ต่างเฮฮา
เชื่อว่าทุกคนรู้ว่ามันคือคอนเทนต์มันคือการแสดง
ฝากถึงคุณแพรรี่อย่าคิดมาก นี่คือการแสดง จริงๆแล้วใจแม่เนี่ยรักเพราะมองเป็นลูกสาวน่ารักเพราะตัวเองไม่มีลูกสาว
ชาย แล้วก็เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้น่ารักมากก็อยากเล่นหยอกแรงๆ อย่าคิดมาก แค่ฉันไปออกรายการนะแล้วเล่นกับเธอแค่นี้เธอต้องด่าฉันสาปแช่งถึงขนาดนี้เหรอเธอบวชเรียนมาตั้งยี่สิบปี ได้เป็นพระมหาเนี่ยศาสนาศีลธรรมไม่ได้สอนเธอเลยเหรอหยุดเธอ อย่าทำร้ายฉันให้ฉันมีทางเดินบ้าง
ให้ฉันมีหนทางทำมาหากินเพราะฉันไม่มีลูกเลี้ยงนะคะฉัน

นี่คือประโยคขอโทษ
นี่คือวิธีการขอโทษของคุณลีน่าจังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทีนี้หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
ก็คนที่มีชื่อเสียงก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
อย่างคุณสิตางอย่างนี้ค่ะก็โพสต์คลิปสามนาทีกว่า
บอกว่าเป็นห่วงแพร รี่ แล้วก็บอกเลยว่าก็มา เปลี่ยน น้ำทาไหว้พระแล้ว

คุณลีน่าจังก็อายุเยอะแล้วนะ
จะเล่นอะไรก็ดูด้วยสิว่าคนอื่นเขาตลกด้วยไหม ทนายเดชาค่ะ ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์บอกว่าพฤติกรรมของลีน่าจังมันไม่เหมาะสมไม่ว่าจะทำคอนเทนต์เรียกยอดวิวยอดไลค์มัน อืม ครับ
เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายนะข่มเหงรังแก่ผู้อื่น
มันเป็นเรื่องของการคุกคามคนอื่นนะ
ล่าสุดคุณแพรรี่ออกมาตอบกลับคุณลีน่าจังอีกครั้งนะคะ
บอกว่าที่คุณลีน่าจังบอกว่ามันเป็นการแสดงใช่ไหม
ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการแสดง มันคือการแสดงเดียวเท่านั้นค่ะ
นี่ค่ะ แสดงธาตุแท้ที่ต่ำทรามออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน
ไม้อ่อนดัดง่ายแต่คนแก่นิสัยเสียดัดไม่ได้
มิ้วอ่านตามที่โพสต์เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าจริงแล้ว
คู่นี้เขาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ถ้าย้อนกลับไปช่วงกันยายนปีที่แล้ว
คุณแพรรี่ไลฟ์เตือนภัยให้คนระวังตกเป็นเหยื่อการขายกล่องสุ่ม
ซึ่งคุณลีน่าจังก็ขายกล่องสุ่มอยู่ก็ไม่พอใจ
ไลฟ์ด่าคุณแพรรี่แพรรี่ก็ด่ากลับก็เลยตอบโต้กันไปมา
กุมภาพันธ์ปีนี้ปรับความเข้าใจกันแล้วนะ

ต้นปีเพิ่งปรับความเข้าใจกันเองคุณผู้ชม
แต่เนี่ยมาเกิดเหตุการณ์นี้รายการนี้ก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานใช่ไหมคะ
เรื่องของการกระชากวิกผมอะค่ะ
แล้วล่าสุดเลยคุณมดดำคชาภาก็เป็นพิธีกรรายการครับ

คุณมดดำก็บอกเลยว่าอยากจะขอโทษทั้งสองฝ่าย
นี่เป็นการกระทำที่ไม่ควร

ว่ามันหมดยุคคนที่ไปด่าคนอื่นแล้วดัง

บอกว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก